แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยรถมีประกันชั้นหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรผมมีประกันอย่างหนึ่ง เออประกัน จะเอาไง อ้าวพี่ ไม่มันร้อยเก้าคุยกันได้
แต่เขาบอกว่าฝากไว้ไง

อันนี้ไม่ใช่ผม
ถ่ายได้เอากูถ่ายได้เหมือนกัน

ไปเต้ามาหากินกัน
ฟังเสียงแล้วชายเสื้อขาวนี่
ก็ดูอ้อแออ้อแอนะคุณนัทพงศ
ก็เมาไม่เมาไม่รู้แต่ลิ้นจะเปรี้ยหน่อย

นะคะนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานค่ะที่ถนนรามอินทรา

ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามข่าวตามรายงาน
คือไปเฉียวกับรถเก๋งสองคัน
ทั้งหมดเนี่ยสามคันนะคะคู่กรณี

ผู้ชายคนนี้ก็โวยวายอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
มือถือในมือเขาเนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วโทรหาเพื่อนนะ
พูดกับเพื่อนบอกว่าเนี่ยจะถูกคู่กรณีกระทืบนะคะ
อ้างว่าถูกรถของรายเดอร์กับรถเก๋งเฉียว
บอกเพื่อนในสายด้วยว่าเนี่ยร่องรอยการเฉียวของรถเก๋ง
เป็นรอยเก่าเขาหาว่าเป็นรอยใหม่

ในสายเนี่ยคุยจริงว่ามีคนคุยด้วยจริงเปล่า

แถมยังตะโกนเสียงดังด้วยไม่รู้ตะโกนบอกใคร
ไม่ต้องห่วงรถมอเตอร์ไซค์มีประกันชั้นหนึ่ง
คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็ถามบอก
รถแบบนี้ทำประกันชั้นหนึ่งได้ด้วยเหรอ
เขาก็ตั้งคำถามแบบนี้แล้วบอกให้ผู้ชายคนนี้

เนี่ยค่ะคือคลิปนี้พอโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
โอ้โหคนก็เข้ามาดูกันเยอะแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
แต่เขาก็สงสัยว่าอ้าวแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้
ตกลงสรุปแล้วจบยังไงนะจบยังไง

สามคันนี้ที่เป็นคู่กรณีกัน

บอกว่าสุดท้ายเรื่องนี้จบโดยที่
ตำรวจนอกเครื่องแบบผ่านมาเห็นพอดีคุณนัทพงศ์

ก็เลยออกจากท้องถนนได้ค่ะ